เกิดจากรถเก็บขยะสองเหตุเลย
เหตุแรกโอ้โหพระท่านตกอกตกใจต้องวิ่งมาดู
กำแพงวัดของอัตมามันพังเสียหาย

ส่วนเหตุที่สองคุณเหตุที่สองก็สลดเพราะว่าชนนักเรียน
ดูเหตุแรกนี้ก่อนนี่คุณผู้ชมฮะ

เห็นกำแพงวัดไหมใช่ค่ะพังเลยอะเออ
พระท่านบอกโอ้ยอัตมาต้องมานั่งซ่อมอีกแล้วนะฮะ
รถบรรทุกเก็บขยะสีเขียวทะเบียน แปดสามศูนย์เก้าหนึ่งหก ระยอง

แล้วก็อยู่ใกล้กับนี่กำแพงวัดที่พังเสียหาย

ที่ตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
หลังเกิดเหตุรถขยะไปชนกำแพงวัดเสียหาย
ล้อรถนะคุณถลายเอาดินกระจายขึ้นไปถึงซุ้มประตูวัดเลยคุณ
สร้างความตกใจให้กับพระญาติโยมและชาวบ้านบริเวณนี้เลยนะฮะ

หยิบไม้กวาดมาคนละไม้ละมือมาช่วยกันกวาดดิน
ให้รถเข้าออกเส้นทางนี้ได้ตามปกติฮะแล้วก็เข้าออกวัดได้ตามปกติด้วยนะครับ
คนขับรถขยะคือนายสมควรเหลืองจันทึกอายุห้าสิบห้าปี
เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถเก็บขยะอยู่ในเขตอบตตะพง
หลังนำขยะมาทิ้งที่ส่วนกลางของอบจระยอง
กำลังจะขับรถกลับนะฮะตรงนี้มันเป็นทางโค้งฝนตกถนนลื่นครับ
เสียหลักฮะคุมรถไม่อยู่ชนเข้ากับกำแพงวัดจนเสียหาย
ตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับหางคิ้วแตกเย็บไปหลายเข็ม
แขนก็มีแผลถลอกแต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ระยองนะครับ
ส่วนอีกเหตุนะคุณสลดฮะเป็นอุบัติเหตุรถหกล้อเก็บขยะของอบตบ้านหม้อ
กับรถจักรยานยนต์ของนักเรียนสองคนที่กำลังเดินทางไปโรงเรียนคุณ
นี่ฮะเป็นเหตุให้นักเรียนชายเสียชีวิตทันทีครับ

นี่คุณเด็กนักเรียนนะใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นคลองสุเอดสะพานหก
ตำบลบ้านหม้ออำเภอเมืองเพชรชบุรีนะครับ
ตำรวจพร้อมด้วยแพทย์รุดตรวจสอบ
พบรถหกล้อเก็บขยะของอบตบ้านหม้อ
ทะเบียนเพชรบุรีจอดอยู่กลางถนน
สภาพหน้ารถมีรอยชนเสียหาย
คนขับก็คือนายลิขิตน้อยวงอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ
ส่วนใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีขาว
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่คควายแปดหกเก้าเจ็ดเพชรบุรี
สภาพถูกชนพังเสียหายยับเยินนะครับ
เบื้องต้นทราบว่าขับขี่กันมาสองคน

เป็นนักเรียนชายนะฮะอายุสิบแปดปี
เรียนอยู่มหกเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนคงคารามด้วยคุณ

อนาคตยังไกลนะฮะและเป็นนักฟุตบอลตัวแทนจังหวัดเพชรบุรีด้วยอะ

เป็นนักเรียนผู้หญิงอายุสิบหกปีนะครับ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีครับ
หลังเกิดเหตุแพทย์เวรโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี

นำศพผู้เสียชีวิตไปเก็บรักษาไว้

ล่าสุดผู้สิทธิ์ข่าวรายงานว่าญาติจะนำศพไปประกอบพิธี
ที่วัดห้วยกวางจริงตำบลพุทธสวรรค์
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีบ้านเกิดของน้องเขา
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนคนขับรถเก็บขยะ
แล้วก็สอบสวนพยานแวดล้อมอื่นเพิ่มเติม
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายต่อไป
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้อบตบ้านหม้อเอง
บอกว่าเหตุการณ์นี้จริงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะคะ
อบตเองก็ยินดีให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ก็จะยึดเรื่องของมนุษยธรรมเป็นหลัก
ไม่ได้คำนึงถึงนะว่าฝ่ายไหนฝ่ายผิดฝ่ายไหนฝ่ายถูก

เป็นเรื่องของตำรวจที่ต้องดำเนินการต่อไปนะคะ
เหตุจากรถเก็บขยะสองเหตุเลยนะฮะทั้งระยองแล้วก็เพชรบุรี